ความจงใจของเจ้าของบ้านคือติดเหล้าเมายาแล้วก็เผาบ้านตัวเองนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ถือมีดพระไปขู่ชาวบ้านขอเหล้ากินหน่อยขอเหล้ากินหน่อย
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้บอกว่าถ้าเองเนี่ยกล้าเผาบ้านตัวเองเดี๋ยวมาเอาเหล้าไปกิน
อย่าบอกนะว่าที่ไปเผานี่ไปเผาจะเอาเหล้า
ใช่จะเอาเหล้าฮะถูกท้าด้วยก็เลยเผาบ้านครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับเพราะว่าเหลือแต่ซากเหลือแต่ตอตะโกแบบนี้
เพราะว่าตัวเจ้าของบ้านจุดไฟเผาเองซะเลยนะครับ
จนตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เรื่องของการรักษาอาการติดเหล้าเนี่ย
หลังจากนี้ก็คงต้องส่งให้หมอในการดูแลต่อไปนะครับ
เพราะติดอย่างหนักมากนะครับนี่แหละครับ
สภาพไม่เหลือเป็นบ้านแล้วนะฮะเป็นต่อตะโกแล้วนะครับ
นายยงยุทธ์อายุสี่สิบสามปีเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นคนที่โอ้โหจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
นี่ครับยังเดินป้วนเปี้ยนไปมา
ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังฉีดน้ำคุณดูสิ
ดูป้วนเปี้ยนไปมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ฟ้อนรำบ้างแหละ

คืออยู่ในอาการที่ไม่มีสติเลยแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่๑๔๖ทับ๑
ที่ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่านายยงยุทธ์คนนี้คืออยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
พี่สาวสร้างให้พี่สาวของเขาก็ไปอยู่ที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็นายยงยุทธ์ติดเหล้าอย่างหนักเลย
ดื่มเหล้าทุกวันจนมีอาการทางประสาท
ที่ผ่านมาทางญาติเคยนำตัวของนายยงยุทธ์

ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยทางจิตนะครับ
แล้วก็เลิกเล่าเลิกยาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่านายยงยุทธ์ก็ยังเลิกดื่มไม่ได้

คือชาวบ้านเขาตั้งวงกันเนี่ยสังสรรค์กันเนี่ย
นายยงยุทธ์ขอไปอยู่ในวงด้วย

เออแต่ชาวบ้านรู้อยู่แล้วว่านายยงยุทธ์

ก็เลยไม่ค่อยอยากให้กินด้วยอยากห้ามไว้นะฮะ

ถือมีดพระเดินไปเดินมาขู่ชาวบ้านขอเหล้ากิน

ขอดื่มเหล้าหน่อยขอเงินซื้อเหล้าหน่อย

ชาวบ้านท้าบอกไปเผาสิเผาบ้านตัวเองก่อน

ปรากฏเขาไปจุดไฟเผาบ้านตัวเองจริงนะฮะ
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านของนายยงยุทธ์

ไม่รู้เสียงอะไรแหละฮะแต่ว่าเสียงมันดังเหมือนกัน

ก่อนจะได้ยินเสียงดังเปรี้ย
คือไม้มันแตกถูกไฟไหม้
เธอจึงรีบไปเรียกสามีให้มาช่วย

กลัวไฟมันจะลุกลามมาไหม้ที่บ้านของเธอด้วย
เหตุการณ์นี้ก็รีบโทรบอกเจ้าหน้าที่

แต่ว่าสุดท้ายไม่เหลือบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวนายยงยุทธ์

ตำรวจสพเมืองแพร่ก็มาที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็นำตัวนายยงยุทธ์ไปสอบสวนที่โรงพักก่อนนะครับ
แล้วก็น่าจะส่งโรงพยาบาลแหละไปตรวจอาการ
แล้วก็บำบัดรักษาเรื่องของการติดเหล้าเนี่ยนะ
โอ้โหขนาดเจ้าหน้าที่มาเขายังไม่ได้สติเลยฮะ